ที่เพชรบูรณ์ครับสจคนนี้ไม่รู้นึกคิดอะไร
ชักปืนออกมายิงขึ้นฟ้าไม่พอใจครับ
ยิงใส่อ่างล้างปลาอยู่หน้าป้อมยามตำรวจ

โอ้ เก่งนักหนา

แหมเก่งนักหนาแหละตำรวจกลัวทำไมอะ แล้วกลาง ชุมชน

แล้วก็มีคนเรียกสจสจ
เหตุการณ์นี้ครับชมพู่คุณผู้ชมครับ

ถนนฝั่งตรงข้ามที่ทำการสายตรวจ

กล้องก็จับพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุ
ยิงปืนขึ้นฟ้ายิงปืนใส่อ่างปลาได้หมดเลยครับ

ตามในคลิปนี้นะสามนัด
ยิงฝั่งซ้ายตรงนี้ก่อนหนึ่งนัด

ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็จะมีรถจอดอยู่ตรงนั้น
แล้วบริเวณนั้นจะเป็นเหมือนกับป้อมยามตำรวจนะครับ

แล้วไปยิงปืนใส่อ่างปลาแถวป้อมยามอีกหนึ่งนัด

แล้วย้อนกลับมาที่ฝั่งเดิม
เพื่อยิงปืนนัดที่สามขึ้นฟ้าครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณสามทุ่มกว่าถึงประมาณสี่ทุ่มเสร็จเมื่อคืนนี้ครับ
ตำรวจสภบึงสามพันธุ์ก็มาตรวจสอบ
อาสาสมัครตำรวจสองนาย
ตกใจตัวสั่นหน้าซีดเลย

ไปตรวจสอบที่บริเวณอ่างเลี้ยงปลา
ที่จะทำจากปูนซีเมนจะเป็นบ่อกลมแบบนี้

คือปูเนี่ยมันกระเทาะออกเลย
แล้วก็มีหัวกระสุนติดคาอยู่แบบนี้

พอแงะออกปั๊บต้องเอามืออุดเลย

พอเอาปล่อยมือปั๊บน้ำก็จะไหลจ๊อกออกมา
อกจากนี้ครับไปเจอปลอกกระสุนปืนเก้ามม.

ทั้งหมดนี้เก็บรวบรวมเป็นหลักฐาน
พยานเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย
อาสาสมัครตำรวจสองนายเขานั่งกินข้าวอยู่

จู่ได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัดหน้าป้อม
หันไปดูอ้าวสจคนดังครับ
เดินข้ามมาแล้วมีท่าทางคล้ายคนเมา
แล้วก็ถามว่าป้อมนี้ไม่มีตำรวจอยู่เหรอ
พูดจบชักปืนพกยิงใส่อ่างเลี้ยงปลาอีกหนึ่งนัด

แล้วก็ไปยิงปืนขึ้นฟ้าอีกหนึ่งนัดครับ

เห็นว่าขับรถเก๋งสีดำมา
จอดรถเสร็จปั๊บแล้วก็มายิงปืน
นี่ก็น่าจะกำลังควานหาหลักฐานเพิ่มเติมในอ่างเลี้ยงปลานี่แหละครับ

ผู้การจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตัวเอง
แล้วบอกเลยว่าคดีนี้ผู้บังคับบัญชาเนี่ย
ให้ความสนใจมาก แล้วสั่งการให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาถึงที่สุด ค่ะ

จะออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุให้มอบตัว
ถ้าหากยังไม่มาเตรียมจะออกหมายจับต่อไปตามขั้นตอนฮะ

หรือก่อเหตุที่สายตรวจตำบล
ตลอดระยะเวลาเนี่ยตำรวจเราเนี่ยให้เกียรติเขานะครับ
คบกันก็ให้เกียรติกันนะครับรู้จักกัน
แต่มาทำแบบนี้เราก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ให้ถึงที่สุดมากางมาอะไรกับตำรวจไม่ได้

นี่ครับผู้การจังหวัดบอกเลยใหญ่กว่านี้ก็จับมาแล้ว
กลางแบบนี้ไม่ได้ไม่รู้มีเรื่องอะไรกันกับตำรวจหรือไม่อย่างไร
แต่ความคืบหน้าล่าสุดนอกจากที่ผู้การลงพื้นที่ไปแล้วเนี่ย
เห็นว่าได้ปืนมาด้วยนะครับปืนที่ใช้ก่อเหตุได้มาแล้วนะครับ
แต่เจ้าตัวเนี่ยยังไม่มาดังนั้นหลักฐานค่อยทยอยมาแล้ว
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรวมถึงปมเหตุและคำชี้แจงทั้งหมด

ใหญ่มาจากไหนก็ต้องเคารพกฎหมายบ้านเมืองหน่อยนะคะ